อีกหนึ่งข่าวใหญ่นะคะวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
สำหรับกรณีที่มีหนุ่มชาวแอฟริกาใต้ค่ะไปฆ่านักธุรกิจสาวจิเวอรี่จนเสียชีวิต
คือเป็นการฆ่าทุบหัวคาโรงแรมแล้วก็มีการชิงทรัพย์ไปด้วยนะคะ
ได้ทรัพย์ไปมูลค่าประมาณเจ็ดแสนบาทค่ะ
เรื่องนี้นะคะมีคนไปพบศพของนางสาวสุสมารื่นฤทธิ์วัยสามสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ประกอบอาชีพเป็นนักธุรกิจจิวเวอรี่ค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียงนอนมีผ้าห่มคลุมร่างอยู่ในห้องพักชั้นหกของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว
เจอศพเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานะคะ นายประพฤติรื่นฤทธิ์วัยหกสิบสามปี
พ่อของนางสาวสุสมาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยได้ไปติดต่อเข้ารับศพของนางสาวสุสมาที่สถาบันนิติเวช
ที่วัดเทวสังครามหรือว่าวัดเหนือที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแล้วค่ะ

ลูกสาวแค่เล่าให้ฟังเฉยว่าเนี่ยมีลูกค้าคนนึงนะเป็นลูกค้าเก่า
เขามาสั่งซื้อของเพิ่มเติมมีแค่นี้เองค่ะ
พ่อเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าก็มอบกิจการนี้ให้ลูกสาวเป็นผู้ดูแลแล้ว
เบื้องต้นแพทย์ระบุนะคะว่าลูกสาวเนี่ยถูกคนร้าย
ใช้ของแข็งทุบที่บริเวณศีรษะมีบาดแผลชะกัน
ซึ่งตำรวจก็มีพยานหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดภายในโรงแรม
แล้วก็พยานแวดล้อมค่ะเชื่อได้ว่าเป็นการฆาตกรรม
ซึ่งคนร้ายมีการวางแผนและเตรียมการมาเป็นอย่างดี
หวังจะเอาทรัพย์สินเพราะว่าทรัพย์สินประเภททองรูปภัณฑ์
หนักกว่าสิบบาทพลอยเงินสดอัญมณีแหวนต่าง
มูลค่ารวมกันกว่าเจ็ดแสนบาทเนี่ยหายไปหมดเลย
ด้านพลตำรวจโทษสุรเชษฐหักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็บอกนะคะว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยผู้ต้องสงสัยก็คือนายมิสวาคี
วัยสามสิบแปดปีนะคะสัญชาติแอฟริกาใต้ค่ะ
ตอนนี้ตอนแรกเนี่ยมีการประสานกับทางตมนะคะ
เพื่อป้องกันการเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
ล่าสุดมีการตรวจสอบพบว่านายคนนี้เนี่ยเดินทางออกจากราชอาณาจักร
คือออกจากประเทศไทยไปแล้วตั้งแต่สี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมค่ะ

ตอนนี้มีการประสานไปเรียบร้อยแล้วเพราะมีการออกหมายจับแล้วด้วย

แล้วก็ประสานตำรวจฮ่องกงเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพื่อให้ญาติของผู้ตายได้รับความเป็นธรรมนะคะ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถสรุปถึงสาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้ได้
แล้วก็ยังไม่ทราบด้วยว่าผู้ตายมีความสัมพันธ์ในลักษณะไหนกับผู้ก่อเหตุ
อาจจะเป็นทั้งประเด็นเรื่องธุรกิจชิงทรัพย์หรือว่าจะเป็นประเด็นส่วนตัว
แต่ที่แน่หลายคนก็บอกว่าจริงแล้วผู้ชายคนนี้กับผู้ตาย
ก็ค่อนข้างคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีถึงได้มีการนัดมาแล้วก็สามารถก่อเหตุแบบนี้ได้